เรื่องราวความร้อนแรงของวงการฟุตบอลไทยนั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวของสตูนที่แฟนบอลนั้นไปก่อเหตุทำร้ายผู้ตัดสิน
แต่ล่าสุดนั้นก็มีกลุ่มแฟนบอลนั้นไปให้กำลังใจทีมที่ยังคงลงซ้อมตามปกตินะครับ
ว่าบทลงโทษจะยังไม่ออกมาก็ตามครับ
ก็ยังตามเหตุการณ์กันได้ต่อนะครับโดยแฟนบอลที่เป็นแฟนคลับ ของทีมคนรักสตูลกว่าหนึ่งร้อยคนก็นัดรวมตัวกันเดินทางเข้ามอบดอกกุหลาบสีชมพูนะครับ
หนึ่งพัน ดอกให้แก่นักฟุตบอลและก็ผู้ฝึกสอนที่สนามฝึกซ้อมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล
เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมจะยืนเคียงข้างนักเตะและสโมสรหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แฟนบอลสตูลรุมทำร้ายผู้ตัดสินหลังจากจบเกมที่แพ้ขอนแก่นยูไนเต็ดในเกมดิวิชั่นสองลีกภูมิภาคในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
ก็บอกนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นได้มีการพูดคุยกับผู้เล่นอยู่ตลอด
แม้ว่าจะมีท้อกับผู้ตัดสินไปบ้างที่ให้ใบแดง
แต่เมื่อเห็นแฟนบอลคนสตูนที่สอบถามในเรื่องนี้เข้ามาไม่ขาดสายก็พร้อมนะครับที่จะลงแข่งนัดต่อไป
แม้ผลการตัดสินนั้นจะเป็นอย่างไรก็จะสู้ต่อไป
ให้พิจารณาอย่างตรงไปตรงมาไม่เอ็นเอียงเพราะเชื่อว่าผู้ใหญ่นั้นต้องเป็นธรรม
นายอารีมารินีหนึ่งในผู้ที่ถูกเรียกไปสอบปากคำนะครับ
ก็บอกนะครับว่าผู้ที่ก่อเหตุนั้นไม่ใช่กลุ่มของเขา
และตำรวจนั้นก็ไม่ได้ควบคุมตัวเขาไว้เช่นกัน

เขาเองนั้นจะช่วยในการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
โดยพยายามห้ามกองเชียร์นั้นไม่ให้ก่อเหตุวุ่นวาย
ขณะที่ตำรวจนั้นได้รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเตรียมในการออกหมายจับผู้ก่อเหตุสองคน
ซึ่งก็ทราบชื่อที่อยู่หมดแล้วครับ

ส่วนคนอื่นนั้นทราบเพียงแค่ชื่อเล่น
กำลังที่จะรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการโดยเร็วที่สุดนะครับ

ลงโทษนั้นขอให้มีบรรทัศน์ที่เท่าเทียมกัน
แล้วก็สามารถที่จะชี้แจงกับสื่อมวลชน
แล้วก็แฟนบอลหรือว่าสโมสรสมาชิกทั้งหมดได้นะครับ

เดินทางไปยื่นหนังสือที่สารปกครอง

คือเหตุการณ์นี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปรับให้กับแบงคอกแพ้
สุดท้ายนั้นพอตัดสินมีการยื่นอุทธรณ์กันนะครับ
กลายว่าให้แบงคอกนั้นกลับมาชนะเหมือนเดิมนะครับ
ยืนผลการแข่งขันที่หนึ่งต่อศูนย์จึงมีการไปยื่นฟ้องกันต่อนะครับที่ศาลปกครอง
เทโรบอกว่าอยากให้เป็นบรรทัศน์แล้วก็อยากให้เกิดความยุติธรรมกับทีมของตัวเอง
พร้อมกับชี้แจงนะครับหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเทโรนั้นไม่อยู่ในสถานการณ์ตกชั้นนั้น
จะไปยื่นฟ้องหรือเปล่าเทโรบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ตกชั้น
ก็จะยื่นฟ้องเหมือนกันนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องดีของนักฟุตบอลกันบ้างมิก้าชูรนศรีครับ
คือฮาเลยครับเมื่อวานนักเตะลูกครึ่งไทยเวลส์ในวัย ยี่สิบหก ปีนะครับ
ไปโพสต์รูปคู่กับเทยาโรเจอร์นักแสดงสาวสวย
แล้วก็บอกข้อความว่าไปดินเนอร์ด้วยกัน
ซึ่งแฟนบอลหลายคนต่างก็เข้าไปคอมเมนต์สอบถามความสัมพันธ์ของทั้งคู่

ก่อนหน้านี้กำลังคบหาดูใจกับเทย่าอยู่
ลิก้าด้วยก็ติดตามว่าจะเป็นเกมนัดไหน
สำหรับการเดินทางไปของเทยาโรเจอร์
หวานใจคนใหม่ของมิก้าชูนวลศรี
ครับ